ดูเรื่องหวาดเสียวที่เกิดขึ้นที่พยาวกันหน่อยนะคะ
มีช่างไฟฟ้าคนหนึ่งเขาปีนขึ้นไปคือทำงาน
แต่พลาดท่าพลัดตกลงมาค่ะ
เท้าไปเสียบอยู่กับประตูรั้วเหล็กของเทศบาล
ซี่ขึ้นมา ใช่หน้าหวาดเสียวเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันอย่างทุลักทุเลนะคะ
ประคองตัวนายปฐมพรคนที่ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพนาทีการช่วยเหลือนายปฐมพรพงศ์เกษตร
อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นช่างไฟฟ้านะ
ที่พลาดตกลงมาจากบันไดไม้ไผ่
แล้วก็ถูกรั้วเหล็กเสียบเข้าที่เท้าด้านซ้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองจังหวัดพยาว
โดยนายปฐมพรผู้บาดเจ็บก็ยังคงติดค้างกับรั้วเหล็กนะ
แล้วก็มีอาการเจ็บปวดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำเครื่องตัดเหล็กมาช่วยเหลือตัดเหล็กอย่างทุลักทุเล

เจ้าหน้าที่ก็ต้องประคองตัวนายปฐมพรที่ติดค้างอยู่บนรั้วเหล็กออกมา
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
จึงตัดเหล็กออกมาได้แต่เหล็กที่เสียบเนี่ยก็ยังคาอยู่ที่เท้านะ
ซึ่งต้องนำตัวนายปฐมพรไปให้แพทย์ผ่าตัดเป็นการด่วน
จากการสอบถามทราบว่านายปฐมพรเป็นช่างไฟฟ้าของผู้รับเหมาติดตั้งสายไฟฟ้า
แล้วก็หลอดไฟภายในงานเทศกาลกินปลาที่กว้านพยาว
ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้เป็นวันแรก
ระหว่างที่เขาปีนขึ้นไปติดตั้งสายไฟฟ้า
และกำลังจะข้ามกำแพงโดยเหยียบบันไดไม้ไผ่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
เกิดพลาดท่าลื่นลงมาทำให้เท้าซ้ายถูกรั้วเหล็กเสียบ